ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์กลับมาช่วงนี้เนี่ย
เราจะเจาะคดีเสียสุชาติกันนะครับค่ะนี่ถือว่าเป็นคดีโหดเยี่ยมอุกชะกัน
ใช่ค่ะนะฮะเมื่อวานนี้เห็นข่าวหลายท่านคงตกใจครับว่า
ถ้าจะมีการฆาตกรรมสักคดีนึงเนี่ยถึงขั้นขุดหลุมฝังรถและฝังศพกันเลยหรือ
แยกกันเลย เสียสุชาตินะครับท่านผู้ชมครับ
เราตามคดีนี้อยู่นะครับวันนี้มีความคืบหน้าอยู่เยอะทีเดียว
นะตำรวจเนี่ยออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว ถ้าย้อนไปเมื่อวานนี้นะครับ อืม
ท่านผู้ชมครับเสียสุชาติถูกพบศพและรถที่ขับไปก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ตั้งแต่สามพฤษภาคมในพื้นที่จังหวัดกระบี นะฮะ ใช่ค่ะ
ลูกสาวได้รับข้อมูลจากเฟซบุ๊กที่มีคนเนี่ยเหมือนกับสร้างโปรไฟล์เฟซบุ๊กขึ้นมาใหม่ด้วย
คือเหมือนเป็นเฟซบุ๊คอวตารแต่ว่าข้อความที่ส่งมาบอกเนี่ยคือบอกเลยว่า
พ่อหนูน่าจะเสียชีวิตแล้วโดนยิงโดนทำร้ายร่างกายแล้วมีการขุดหลุมฝังศพ
ขุดหลุมฝังรถแล้วก็เผารถด้วย เพราะเสียสุชาติขาวล้วนวัยห้าสิบสามปีก่อนจะหายตัวไป
บอกลูกสาวว่าจะไปทวงเงินจากเพื่อนรุ่นน้อง ชื่อบังฟิศ นะ ใช่ค่ะ อืม
รู้จักกันในคุก บังฟิศหรือว่านายสุริยาเรืองสมุทรอายุ สามสิบเอ็ดปี ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะติดเงินไว้สามแสนค่ะแล้วหายตัวไปเลย ใช่ค่ะหายตัวไปพร้อมกัน
สามพฤษภาคมนั่นแหละ นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยตามที่เขาให้ข้อมูลมา
ทางคนที่ใครก็ไม่รู้ให้ข้อมูลมา พอครอบครัวไปบอกตำรวจ ใช่ค่ะ
ตำรวจไปที่สวนปามแห่งหนึ่งสวนปามในพื้นที่นี้เนี่ย
เป็นของกำนันคนหนึ่งในพื้นที่ค่ะที่บ้านหนองแบกใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่จังหวัดกะบีอ่าแต่กำนันคนนี้เจ้าของสวนเนี่ยเขาบอก
โอ้ยส่วนนี้มันเป็นพื้นที่ทางเข้าออกทั่วไป
ใครก็เข้าออกได้ชาวบ้านผ่านไปมาได้ผมไม่ได้มาเป็นเดือนแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาไม่รู้เรื่องเขาบอกแบบนั้น แต่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ค่ะแล้วเจอทั้งรถและศพของเสียสุชาติจริงจริง
ที่สำคัญก็คือบังฟิศเพื่อนรุ่นน้องที่เสียสุชาติ
จะมาทวงเงินสามแสนหายไป และสวนปามแห่งนี้ ใช่ค่ะ
อยู่ห่างจากบ้านบังฟิศ แค่ สองร้อย เมตร สองร้อย เมตรเท่านั้น ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับลักษณะการก่อเหตุนะครับ
ตามที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ข้อมูลมาแล้วก็สืบสวนสอบสวนจนทราบนะครับ
คุณรัชพร นี่คือเราจำลองสวนปามมาตรงนี้เลยนะคะ
ท่านผู้ชมครับสวนปามตรงเนี้ยตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ย
มาพบว่ามันมีหลุมลักษณะผิดปกติ ข้างบนเนี่ยเป็นหลุมดินแดง
มีใบปาล์มปิดไว้เต็มเลย เจ้าหน้าที่ลองเอาเหล็กแหลมแหลมเนี่ย
ทิ่มทิ่มทิ่มดูก่อนแล้วก็เหมือนกับไปโดนเหล็กข้างล่าง
เหมือนเหล็กตัวถังอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็เอาแบ็คโฮลมาขุดพอขุดขึ้นมาข้างล่างเนี่ย
เจอรถของเสียสุชาติจริง สันนิษฐานว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ ค่ะ
เสียสุชาติคงมาทวงเงินจากบังฟิศ แล้วน่าจะตกลงอะไรกันไม่ได้ อ่า ค่ะ
ถูกยิงจนเสียชีวิตแต่จะทำยังไงต่อ
บังฟิศเนี่ยไปจ้างคนขับรถแบ็คโฮที่เขาให้ข้อมูลกับตำรวจนะฮะ
เขาบอกว่าบังฟิศเนี่ยจ้างเขาขับรถแบ็คโฮมาขุดหลุมที่สวนปามแห่งนี้
เขาไม่เอกใจอะไรเลยเหรออยู่อยู่ขับจ้างแบ็คโฮลมาขุดหลุมเนี่ย
ขุดหลุมจะฝังวัว วัวมันตาย อ๋อบอกว่าจะฝังวัว อ่า
พอขุดหลุมเสร็จปุ๊บ คนขับรถแบคโฮได้เงิน สองพัน บาท
ขุดสองหลุมนะฮะก็ไป เขาก็ขับรถไปเขาเสร็จงานแล้วไง ไปเลย
นะฮะจากนั้นนี่นะฮะขุดลึกลงไปสองเมตรกว่า
สองเมตรครึ่งได้ สองเมตรครึ่งนะครับ พอขุดเสร็จปุ๊บ คาดว่าบังฟิศ
ของเสียสุชาติเนี่ยปลดเกียร์ว่าง แล้วเข็นลงไป เอาเข็นแบบนี้เลย
ลงไปอย่างนี้ฮะ คือไอ้ตอนเข็นลงไปเนี่ยไม่เท่าไห โอ้โห
เพราะว่าจริงคนเดียวเข็นรถมันก็คือเข็นได้นะ คนเดียวก็เข็นได้
จุดไฟเผาด้วย อ่า จุดไฟคนเดียวก็ก็น่าจะ ก็จุดได้ราดน้ำมันจุดไฟ
แต่ตอนกลบ หลุมลึกตั้งสองเมตรกว่า อ่านั่นน่ะสิ แล้วฝังรถเนี่ย
ความกว้างมันต้องกว้างมากนะ จะขุดคนเดียวจะกลบคนเดียวได้เหรอ
บทั้งคืนก็น่าจะไม่เสร็จ ตำรวจลงไปตรวจสอบนะครับ
ท่านผู้ชมครับปรากฏว่าในรถคันนี้ พอตรวจสอบแล้วเนี่ย
ตอนที่ขุดมาเจอแล้วเจอรถของเสียสุชาติเนี่ยไม่เจอเสียสุชาติ
เจอแต่รถ อ้าว เจอแต่รถ แจ้งญาติพี่น้องครอบครัวให้มาดู
ก็ยืนยันว่านี่คือรถของเสียสุชาติโตโยต้าโคโลน่าสีขาว
แล้วเสียสุชาติอยู่ไหน ศพเสียสุชาติอยู่ที่ไหนล่ะ
ตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าที่ได้ข้อมูลมาเนี่ย
ก็น่าจะอยู่ไม่ไกลกันนี่แหละ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ อ่า
เรามีแผนที่แผนผังให้ดู บ้านของบังฟิศ ค่ะ น่ะอยู่ตรงนี้
สองร้อยเมตรคือ หลุมฝังศพรถห่างไปสองร้อยเมตรค่ะ หลุมฝังรถ
เจ้าหน้าที่เดินหาต่อในพื้นที่ห่างจากหลุมไปอีกเจ็ดร้อยเมตร
คือห่างจากหลุมที่ฝังรถ เลยไปอีกเจ็ดร้อยเมตร ครับ เจออีกหลุมหนึ่ง
อ้าว เหมือนกันเลยเป็นลักษณะดินแดงขุดขึ้นมาเหมือนกัน
คือหลุมใหม่ใหม่เลย นี่ฮะเจ็ดร้อยเมตรจากหลุมที่เจอรถนะครับ
นี่คือหลุมใหม่แล้วนะครับอืมพอขุดลงไป ขุดลงไปประมาณสองเมตร
ค่ะ นี่ฮะ เจอศพของเสียสุชาติ ถามว่าทำไมถึงมั่นใจว่าเป็นศพของเสียสุชาติ เจอจริง
นั่นน่ะสิ ให้ญาติพี่น้องให้ครอบครัวภรรยาให้ลูกสาวมาดูเนี่ย
เขาบอกเขาจำเสื้อผ้าได้ ลักษณะสภาพศพจะมีพวกพลาสติก อืม ค่ะ
มีอะไรพวกนี้หุ้มเอาไว้ด้วยเน่าเปื่อยขึ้นอืดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็สวมเสื้อใส่กางเกงสีเดียวกับในวันที่หายตัวไปสามพฤษภาคม ค่ะ
นี่นะฮะสภาพหลุมสองหลุมที่เจอในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
แต่ที่สำคัญก็คือบังฟิศหายตัวไปและยังไม่เจอตัวใช่ค่ะ
หายไปพร้อมกันกับวันที่เสียสุชาติหายตัวไปเลย นี่ฮะทีเนี้ยถ้าไปไล่ดูไทม์ไลน์ต่าง
ก่อนที่จะมาเจอทั้งรถแล้วก็ศพของเสียสุชาติเมื่อวานนี้มันต้องไล่ตั้งแต่วันแรก
ตั้งแต่สามพฤษภาคมคุณผู้ชมพามาดูไทม์ไลน์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับคดีนี้กันนะคะ
ทางด้านนี้เลยค่ะสามพฤษภาคมแปดโมงเช้าค่ะ
เสียสุชาติขับโตโยต้าโครน่าสีขาวออกจากบ้านมาออกมาพร้อมกับโฉนดสองใบนะคะ
สองฉบับบอกว่าจะไปยื่นกู้เงินที่ธนาคารหลังจากนั้นสิบโมงห้าสิบแปดนาที
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ครับเสียสุชาติไปหานายใหม่ที่เป็นญาติแล้วก็เป็นช่างที่อู่ซ่อมรถในอำเภอเมือง
แต่ไม่เจอในใหม่ตอนแรกว่าจะไปรับมาด้วยกัน
แต่จากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นเสียสุชาติเดินคุยโทรศัพท์กับใครไม่รู้แหละอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ครับ
หลังจากนั้นค่ะสิบเอ็ดโมงโทรหาภรรยา นี่ฮะตอนโทรอยู่เห็นไหม
นี่คือจังหวะที่เดินโทรคุยกับใครไม่รู้อยู่ชั่วโมงหนึ่ง อ่า
หลังจากนั้นสิบเอ็ดโมงโทรไปหาภรรยาค่ะคุณน้ำค้างโทรไปบอกภรรยาบอกว่า
เดี๋ยวให้เอากุญแจรถให้เพื่อนนะ บอกแบบนี้นี่ค่ะ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายโทรหาหลานสาวของตัวเองค่ะ หลานสาวเนี่ย ครับ
โทรไปบอกเลยบอกว่าอะเดี๋ยวจะไปทวงเงินกับบังฟิศนะ
บังฟิศเนี่ยเป็นหนี้อยู่สามแสนบาทเดี๋ยวจะไปทวงเงินที่บ้านบังฟิศ
ครับจนกระทั่งสี่โมงเย็นเสียสุชาติโทรไลน์หาหลานสาวอีกครั้ง
แต่ว่าหลานสาวไม่ได้รับนะคะหลานสาวโทรกลับมาเสียสุชาติก็ไม่รับโทรศัพท์เหมือนกัน
ครับหลังจากนั้นหกโมงเย็นค่ะคุณน้ำค้างภรรยาเสียสุชาติก็โทรไป
โทรไปหาเสียสุชาติบอกว่าเออรีบกลับบ้านนะมาทานข้าวเย็นด้วยกัน
แต่ติดต่อเสียสุชาติไม่ได้แล้วและไม่ได้อีกเลย
หกโมงเย็นสามพฤษภาคมครอบครัวติดต่อเสียสุชาติไม่ได้แล้ว
เวลาล่วงเลยผ่านไปจาก สาม พฤษภาคมจนถึง แปด พฤษภาคมค่ะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อเสือหยบคนลาว
ส่งข้อความทักมาหาลูกสาวเสียสุชาติ บอกว่า พ่อหนูน่าจะเสียชีวิตแล้วนะ
เสียสุชาติเนี่ยไปทวงเงินที่บ้านของบังฟิศแล้วถูกขังไว้สองคืน
ถูกยิงตายเอาศพไปฝังเอารถไปเผาแล้วขุดหลุมฝัง
บอกข้อมูลมาละเอียดยิบแบบนี้เลย ลูกสาวพยายามถามว่า ครับ
คุณเป็นใครทำไมถึงรู้ข้อมูลเยอะขนาดนี้
ไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ว่าผู้ใช้เฟซบุ๊คที่เชื่อ
ชื่อเสือหยบคนลาวคนนี้เป็นใครเลยเข้าไปตรวจสอบ
ลองดูโปรไฟล์ซิรูปโปรไฟล์รูปเฟซบุ๊กอะค่ะ
ปรากฏว่าเป็นรูปเหมือนคนใส่ชุด พี พี อี อืม
คือมันหาได้ทั่วไปตามอินเทอร์เน็ตเลยดูลึกเข้าไปอีก
ลองไปดูวันที่สร้างเฟซบุ๊กหน่อยอันนี้คือรูปโปรไฟล
รูปโปรไฟล์เขาใช่ค่ะลองดูลึกลงไปถึงว่าเอ๊ะ
แล้วเฟซบุ๊กนี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่
ใช้สร้างงานขึ้นมาเมื่อไหร่ปรากฏว่าสร้างขึ้นมาตอนบ่ายโมง
ห้าสิบห้านาทีของวันที่แปดพฤษภาคม ครับ
คือสร้างเดี๋ยวนั้นแล้วก็ส่งข้อมูลข้อความนี้
มาหาลูกสาวเสียสุชาติเดี๋ยวนั้น
ถ้าตามภาษาโลกโซเชียลเขาบอกว่าอวตาร
เขาไม่อยากให้รู้ว่าเขาเป็นใครที่ให้ข้อมูล

เขาบอกว่าที่ในข้อความแชทที่ลูกสาวเขาพยายามถาม
เขาบอกพี่บอกไม่ได้หรอกว่าพี่เป็นใคร

แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปตามจุดที่ได้ข้อมูลมา

เจอรถฝังอยู่ที่สวนปาม
เจอศพฝังอยู่ที่สวนยางพาราจริง
วันนี้มีความคืบหน้าทางคดีเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่เสียสุชาติกับบังฟิศ

ทั้งคู่มีประวัติกันมายังไงบ้างนะครับ
ถึงมายืมเงินกันสามแสนแล้วไปทวงกันแล้วฆ่ากันตายด้วยแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวมาดูประวัติของทั้งคู่นะฮะ

พาคุณผู้ชมไปดูประวัติของเสียสุชาติผู้ตายก่อนกันแล้วกันนะคะ

เสียสุชาติถูกจับเมื่อปีสี่สาม
โดยเป็นคดีครอบครองเฮโรอีนสี่ร้อยกรัมนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยสารจับที่จังหวัดลำปาง

ถูกคุมขังที่เรือนจำเขาบินจังหวัดราชบุรี ครับ

แล้วก็ถูกย้ายไปอยู่ที่เรือนจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตรงนี้แหละที่ไปรู้จักกับบังฟิศหรือว่านายสุริยานะคะ
จนกระทั่งติดคุกอยู่ สิบเก้า ปี สอง เดือน ยี่สิบ วัน

ทีนี้มาดูประวัติของบังฟิศกันหน่อย

บังฟิศคนนี้นายสุริยาเริงสมุทร
อายุสามสิบเอ็ดปีติดคุกปีห้าหนึ่ง
ในคดีทำร้ายร่างกายและครอบครองยาเสพติดอยู่ที่เรือนจำนครศรีธรรมราช
นั่นคือที่ที่เขารู้จักกับเสียสุชาติ
แต่มันมีรายงานมาอีกว่านอกจากคดีทำร้ายร่างกาย

บังฟิศเนี่ยมีคดีปล้นคดีฆ่าคดีพยายามฆ่า
นี่คือคดีที่ตำรวจมีประวัติคดีหรือว่าจับได้กันแล้ว
แต่ แต่ที่ยังจับไม่ได้ ยังไม่ได้แจ้งความหรือไม่มีวัตคดีอีกเยอะ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าโชคโชนพอสมควรนะคะ
แล้วก็สุดท้ายแล้วก็มาเป็นคดีล่าสุดที่เกิดขึ้นก็คือ

แน่นอนว่าบังฟิศคือผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยคนสำคัญสำหรับเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ นะแต่วันนี้เขาออกหมายจับแล้วนะครับ
พร้อมกับพวกร่วมขบวนการด้วยเดี๋ยวท่านรอชมนะครับ
แต่ก่อนที่จะเจอศพของเสียสุชาติเมื่อวานนี้เนี่ย
ตอนที่เขาพยายามหากันเราได้คลิปเสียงมานะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นคลิปเสียงที่บังฟิศ ได้โทรศัพท์พูดคุยกับคนคนหนึ่ง

เหมือนกับพยายามถามกันหรือบอกกันว่าเอ๊ะเจอสุชาติไหมเจอพี่สุชาติเจอเสียสุชาติไหม
บังฟิศเนี่ยที่คุยที่สนทนาพยายามจะสื่อออกมาว่า
ใช่เจอ เสียสุชาติเนี่ยมาทวงเงิน นะ เจอจริง อ่า
แต่เขาเงินไม่พอจะให้เสียสุชาติก็เลยเอายาเสพติดไปส่วนหนึ่ง
เท่ากับว่าเอาเงินไปส่วนหนึ่งส่วนที่ไม่พอก็แล
เอายาเสพติดไปเหมือนกับพยายามจะบอกว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องของยาเสพติดอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วก็ประมาณว่าพอเสร็จเรียบร้อยก็เขาก็ไปก็แยกย้าย
เดี๋ยวผมจะช่วยตามหานะอะไรประมาณอย่างนี้ลองฟังก่อนนะฮะ
ของแกนปัดหรือการต้องติดต่อได้อยู่เบอร์นึง

อย่างอีกช่องชิ้นหน้าผมขึ้นไม่ได้นะต้องชิ้นหน้าผมบอกนะผมไม่ได้มันยังไม่ได้เอาลงมาที่ นี่ ครับนะ ไอ้แกครับบอกว่าไงแกเอาลงไปครับผม อืม ซึ่งแกติดต่อไม่ได้ว่าเปิดมั่ง ตีตีเช็คตรงนี้มาเช็ค ไปไม่ว่า เปิด ไม่ว่าไม่ว่าเปิดเปิดว่าเปิดเช็คมาว่า ยัง สองชิ้นขึ้นมาขึ้น มาแปดอืมอ่า ติด ติด ติด ติดต่อไม่ได้เลยซึ่งก็ไอ้ว่าเกมนี่คือไปไม่แล้วที่โรงพักไรก
คือไม่ไม่มีข้าวกล่าวว่าแกอีทุกจับเลย ครับที่โรงพักเมืองได้ครับ
ไปไม่แล้ว เราใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนี่มันประมาณ ครับ ตั้งที่นี่ว่า ที่นี่ว่าต้องหลายกล้องวงจรปิดแล้ว

เพื่อบัตรหรือเอาควักควักน้องช่วยช่วย ช่วยช่วยเช็คไอทีนะ เดี๋ยวจะลองเช็คไปดิเดี๋ยววันนี้ก็เช็คไหม จะลองเช็คไปดิในปีน้องมันมันมันผมจะป้องกันตัวปีแบบเนาะ ได้ได้ได้น้องได้โอเคขอบคุณมากน้อง
เนี่ยฮะคือปลายสายเขาพยายามบอกให้บังฟิศช่วยหาหน่อยนะ

ฟิศก็บอกว่าเนี่ยพี่เขาก็เอาเงินไปเอายาไปแล้วเขาก็

ท่านผู้ชมครับคดีณวันนี้เนี่ยความคืบหน้าล่าสุด
เรามีให้อย่างแน่นอนแต่ตอนนี้
ภรรยาของเสียสุชาติแล้วก็ลูกสาวด้วยนะครับ
อยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์ค่ะนะฮะ
คือทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่กระบีนะครับ

เพื่อจะถามความคืบหน้าของคดีต่างนะครับนี่ฮะ
สวัสดีครับคุณน้ำค้างคุณ กวางนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้า นี่

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ คุณน้ำครับ ใช่ค่ะ
คุณน้ำค้างวันนี้เจ้าหน้าที่ออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วใช่ไหมครับ

ค่ะ เห็นว่าออกหมายจับสามคนไหมอะคะสามคน ครับ ครับ
ทางครอบครัวได้รับมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ

อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่ารู้จักกันมานานแล้วยังเพราะส่วนตัวทางครอบครัว
ก็ไม่รู้จักเพื่อนของคุณพ่อคนนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ไอ้เสียงสนทนาที่บังฟิศเขาคุยกับคนคนหนึ่งเนี่ยตอนที่เสียสุชาติหายตัวไป
แล้วพยายามพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพตกยาเสพติดตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เรา
เราคิดว่ามันมีน้ำหนักหรือว่าเชื่อได้มากน้อยขนาดไหนฮะ อันนี้เท่าที่อยู่กับแกมานะคะ ก็ไม่เคยเห็นนะคะ ไม่เคยเห็นมีไม่เคยเห็นมีเพื่อนมีอะไรมา

อย่างเงี้ยค่ะไม่เคยก็เห็นแต่แกบอกเออทำงานเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอะไรของแกไป
เสร็จแล้วเวลาแกจะไปไหนแกก็จะบอกเออวันนี้เข้าเมืองนะวันนี้ไปเกาะลันตานะ
อะไรคือแกก็บอกแค่นั้นนะคะ คือคดียาเสพติดอะไรเงี้ยคือไม่เคยเห็น ครับ
แล้วเคยทราบประเด็นเรื่องของการยืมเงินหนี้สินสามแสนบาทอันนี้เคยได้ยินมาก่อนไหมคะ
เคยได้ยินค่ะเพราะว่าแกก็เคยพูดให้ฟังค่ะเพราะว่าตอนนั้นคือแกไปกู้เงินธนาคารได้อะค่ะ
ไปกู้เงินธนาคารมาได้อ่าสามแสนแล้วคราวนี้เนี่ยบังฟิศขอยืมก่อน
แต่แกว่าแกก็จะใช้ แกก็เลยว่าเออบางทีก็เลยบอกเดี๋ยวกู้ได้อะจะคืน
แกกู้มาได้อยู่ประมาณไม่ไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะแกก็พาบังฟิศไปกู้
คราวนี้บางฟิศก็กู้ได้พอกู้ได้เสร็จก็คือไม่คืนนะคะ
คือไม่คืนแกก็โทรไปทวงหลายครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็คือบังฟิศก็ไม่รับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุการณ์ช่วงที่กู้เงินนี่คือเกิดก่อนหน้าที่คุณสุชาติจะหายตัวไปนานไหม

ฟังเรื่องบังฟิศจะยืมเงินไปกู้อะไรเนี่ยแต่ว่าทางทางครอบครัวทางภรรยาลูก
ก็ไม่ได้รู้จักบังฟิศเหมือนกันอย่างนี้เหรอ ก็คือรู้อะค่ะแต่ว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
ก็คือแกก็พูดให้ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่เคยเห็นนะคะไม่เคยเห็นบังฟิศไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แกก็พูดให้ฟังว่าเออเนี่ยบังฟิศเป็นเพื่อน
อย่างเงี้ยค่ะคือแกเป็นคนใจดีคือกับใครแกก็ให้ยืม
ได้หมดอะค่ะแต่ใครแกก็ให้ให้ให้หมดถ้าแกมีอะค่ะคือแกก็ให้ยืมหมดหรือบางทีไม่มีแกไปกู้ดอกร้อยละแปด
ก็ให้เขายืมแกก็ให้เขาไปอย่างเงี้ยค่ะก็มีแกเป็นคน
ที่แบบอย่างนี้ค่ะ ขออนุญาต
อนุญาตเรียนถามเนี่ยนะฮะเพื่อเป็นข้อมูลกันด้วยจะได้รับทราบกันด้วย
เรื่องยาเสพติดเนี่ยเสียสุชาติไม่ได้ยุ่งเกี่ยวใช่ไหมหรือว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องกับ
ขบวนการของบังฟิศในการค้ายง เรื่องอะค่ะที่ฟันธงว่าบังฟิศน่าจะจะฆ่าแก
เพราะว่าตอนเช้าแกออกจากบ้านใช่ไหมคะประมาณแปดโมงกว่าแกบอกว่าแก
จะเอาโฉนดที่ดินไปเข้าธนาคารหรือว่าไปเข้าไฟแนนซ์ในเมือง
เพราะว่าที่บ้านอะมันปิดหมดค่ะแล้วคราวเนี้ยก็เลยบอกว่า
แกบอกว่าแกจะไปเข้าในเมืองเสร็จแล้วคราวนี้แกจะตะเลิศไป เก็บไปไปเอาเงินกับบังฟิศด้วยที่ยืมไป
ทางคือทางครอบครัวทางครอบครัวไม่เชื่อว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดคือเรื่องเงินอย่างเดียวประมาณ
ไปเจอพ่อบังฟิศเสร็จแกก็ประมาณแบบว่าคือแกโมโหอะค่ะ
คือโทรไปแล้วทำไมไม่รับไม่อะไรอย่างนี้คือแกก็โมโหอะค่ะ
แกก็เลยไปบอกพ่อบังฟิศว่าเนี่ยเงินไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวแจ้งตำรวจจับเลย

เสร็จแล้วคราวนี้บังฟิศอะ ก็โทรหาเพื่อนของของของเพื่อนเพื่อนบังฟิศอะค่ะให้โทรหาช่างใหม่
ไม่ต้องไม่ต้องไปขู่ไม่ต้องไปขู่พ่อพ่อมันมันไม่กลัวต่อให้ใหญ่แค่ไหนมามันก็ไม่กลัว
ครับ เนี่ยค่ะ ค่ะคือ เขาอาจจะแบบ มีปากเสียงกันใช่ค่ะมัน ก็เลยเกิด เรื่อง ครับ ทีนี้ตอนนี้บังฟิศยังหนีอยู่ใช่ไหมฮะกับพวกที่ถูกออกหมายจับ
ก็ ยังหนี ยังหนีอยู่ยังจับไม่ได้ค่ะ ครับ
ถ้ามีอะไรอยากบอกได้เนี่ยบอกกับบังฟิศว่ายังไงฮะตอนนี้
ส่วนตัวหนูก็อยากให้เขามามอบตัวนะคะ ถ้าเขาว่าเขาไม่ได้ทำเขาบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ทำไมเขาต้องหนีหนีทำไมอะคะก็ให้ออกมาดีกว่าค่ะออกมามอบตัวมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มานั่นดีกว่า ค่ะแต่เราก็เชื่อมั่นนะคะว่าเออตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่านักข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตำรวจก็น่าจะตามได้อะค่ะ ครับ เมื่อวานนี้ตอนที่ไปเห็นสภาพต่างๆเนี่ย
แหม่มันเป็นใครก็ต้องรู้สึกเศร้าแล้วก็สงสารนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันโหดมันโหดเกินนะคะมันมันมันมันไม่น่าจะทำขนาดนั้นนะคะ
อืม อะก็เดี๋ยวความคืบหน้าต่าง ดีกันอยู่อะค่ะ ค่ะ ครับ
ขอบคุณนะครับความคืบหน้าต่างเดี๋ยวตามกันต่อนะครับ

คือถ้าฟังจากภรรยาแล้วก็ลูกสาวของคุณสุชาติ
ก็คือยืนยันว่าเรื่องยาเสพติดไม่ได้เกี่ยวข้อง

ตอนที่ไปทวงเนี่ยอาจจะโมโหแล้วก็พูดไปว่า

ซึ่งก็อยากให้บังฟิศออกมามอบตัว
หรือถ้าไม่ได้ทำจริงหนีไปทำไม
อันนี้คือสิ่งที่หลายคนตั้งคำถามกันอยู่นะคะ
ครับทีนี้พาไปดูบรรยากาศกันหน่อย
วันนี้เนี่ยทางครอบครัวก็คือทั้งคุณน้ำค้างลูกสาวด้วยนะคะ
ก็มีการนิมนต์พระสงฆ์ไปเชิญดวงวิญญาณ
ที่สถานที่เกิดเหตุก็คือที่สวนปาม
ที่เจอทั้งรถเจอทั้งศพของเสียสุชาตินะคะ

ใช่ค่ะนี่ค่ะก็พระสงฆ์ก็ให้ญาติเนี่ยจุดทูบหนึ่งดอก
จุดเทียนหนึ่งเล่มครับแล้วก็วางดอกไม้หนึ่งกรัมนะคะ
จากนั้นครอบครัวและญาติก็จะต้องเรียกชื่อของนายสุชาติ

แล้วก็ให้บอกว่าไม่ต้องห่วงอะไร
กับพี่น้อง พากลับ บ้านนะ กลับ บ้านไปอยู่ที่บ้าน มันกลับบ้านนะ ไปอยู่ที่ บ้าน ไม่ต้องห่วงพ่อแม่เลยรู้ น้องๆดูแลกันดีพี่ๆ น้องๆ รู้รู้เหมือนกัน ไม่ต้องว่างรู้ตัว เองกันเดี๋ยวเรา ล้านเราเลยได้ ไม่ ต้องว่างดูนะเดี๋ยว ตาน้องเดี๋ยวเลยค่ะ ได้ ได้ได้ ได้ได้ กลับบ้านกลับบ้าน เนี่ยค่ะแล้วพระสงฆ์ก็ทำตามพิธีนะคะ
มีการสวดบทยัตติโรยกลีบดอกดาวเรือง
ปากหลุมแล้วก็หลุมที่นายสุชาติถูกนำมาฝัง
ให้ครอบครัวแล้วก็ญาติกรวดน้ำ
ศลให้กับผู้ตายแล้วก็ทำพิธีถอนดวงวิญญาณด้วยการเก็บดินที่ปากหลุมใส่พาน
เอาไปโรยไว้ในโรงศพนายสุชาติค่ะ โดยหลังจากที่ทำพิธีเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะ
ลูกสาวคนที่สามของนายสุชาติเนี่ยก็ขยับมานั่งที่ปากหลุม ครับ
แล้วก็หยิบดินกับแบงค์ร้อยขึ้นมาพนมมือสวดมนต์จากนั้นก็โยนดินกับแบงค์ร้อยกลับลงไปในหลุม
แล้วก็เดินทางกลับค่ะ บรรยากาศก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะทุกคนคือทั้งสะเทือนใจทั้งเสียใจ
แล้วก็ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์เฮี่ยมโหดที่มันเกิดขึ้นนี้นะคะ
ทีนี้นางน้ำค้างภรรยาของเสียสุชาตินะคะก็เล่าทั้งน้ำตาเลยว่าเช้ามืดที่ผ่านมา
ฝันค่ะฝันเห็นสามีนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ในบ่อดินจุดที่พบศพนั่นแหละ
แล้วบอกกับเธอบอกว่าอยากกลับบ้าน
เธอก็พยายามตะโกนเรียกสามีให้กลับบ้านแต่ก็ไปไม่ได้
สามีก็ไม่สามารถลุกเดินออกมาหาเธอได้ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
แล้วก็ยังมีคนรู้จักที่ใกล้ชิดกับเสียสุชาติฝันเหมือนกันค่ะ

ตั้งข้อสังเกตว่าหรือจะมีการสะกดวิญญาณ
ทำให้เสียสุชาติไม่สามารถไปไหนจากจุดที่ที่พบศพได้
วันนี้ครอบครัวก็เลยนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ไปรับศพมาทำพิธีตามศาสนา
เธอบอกเธอทำใจไม่ได้จริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
มันเป็นพฤติการของคนร้ายที่โหดเยี่ยมมาก
ทั้งฆ่าอำพรางใช้น้ำส้มค่ายางหรือว่ากรดน้ำส้มเนี่ย
ราดจนเธอแทบจะจำสามีตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ ทำไมมันโหดขนาดนี้นะ
ซึ่งสาเหตุในเรื่องนี้เนี่ยก็อย่างที่เราได้วีดีโอคอล

แต่น่าจะเป็นเรื่องเงินสามแสนบาท
ที่บังฟิศเนี่ยยืมเสียสุชาติไปเมื่อประมาณสองเดือนก่อน

ทีนี้แกก็ไปทวงคือยืมนานแล้วประมาณเกือบสองเดือนได้

ทีนี้แกก็พาคนไอ้คนที่ยืมเนี่ยไปกู้พอคนที่ไปกู้อะกู้ได้แล้วแล้วก็ไม่คืนแก
โทรหาโทรอะไรก็ไม่รับไม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้ก็เลยเข้าไปที่บ้านนั่นแหละค่ะเหมือนกับว่าไป มีการคุม
พูดแบบคือแกโมโหอะค่ะอาจจะไปคุยกับพ่อพ่อพ่อของคนนี้ค่ะ
ที่มีเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาก็เลยกลายเป็นปมกันมาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เพราะเขาก็มีการโทรมาให้เพื่อนของเขาโทรมาหาช่างใหม่ที่อู่อะค่ะ
ว่าไม่ต้องไปขู่พ่อเขา คือกูไม่กลัวไม่ต้องไปขู่พ่อกู
ต่อให้ใหญ่แค่ไหนมากูก็ไม่ใช่กลัวมันวะ
ท่านผู้ชมครับแน่นอนนะครับว่ากุญแจสำคัญที่นำไปสู่การไขปริศนาในคดีนี้ ค่ะ
การหายตัวไปของเสียสุชาติเนี่ยก็คือแชทลับจากเฟซบุ๊กคนหนึ่งที่ชื่อเสือหยบคนลาว
ใช่ค่ะ ส่งมาหาลูกสาวของเสียสุชาติ แปดพฤษภาคม
หายไปสามพฤษภาคม แล้วก็บอกข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็ไปหากันก็เจอจริงๆ ทั้งรถแล้วก็ศพของเสี่ยสุชาติ ใช่ค่ะ
นี่คือข้อมูลในแชทนี้นะครับท่านผู้ชมครับเสือหยบคนลาวนะฮะ
คือดูแล้วเนี่ยแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ยอมบอกว่าคือใครอะไรยังไง
แล้วก็เป็นเฟซบุ๊คแบบอวตารปลอมสร้างอะไรขึ้นมาด้วย ภาพก็ไม่จริง
แล้วก็ข้อมูลคือเพิ่งสร้างเดี๋ยวนั้นอะ แต่ข้อมูลที่ให้เนี่ยตรงเป๊ะ
คือแปลว่าต้องรู้จริงจริง ผู้แจ้งน่าจะเป็นผู้หญิง
เพราะตอนทักแชทมาหาลูกสาวของนายสุชาติประโยคแรกที่ทักคือทักค่ะ
อ่าเป็นผู้หญิง ใช้คำว่าค่ะทักค่ะ
จากผู้หวังดีเรื่องคนหาย พร้อมกับยืนยันว่าเสียสุชาติถูกฆ่าตายแล้ว ค่ะ
แล้วบอกให้ลูกสาวเสียสุชาติเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอย่าไว้ใจตำรวจหากไม่สนิทกัน
โดยระบุว่าเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสองห้าหกสี่เนี่ย
เสียสุชาติไปที่บ้านของบังฟิศในตำบลหนองทะเลเพื่อทวงเงินค่ายาเสพติด
คนที่ฆ่าเป็นผู้มีอิทธิพล และย้ำว่าขอให้ครอบครัวหาตำรวจที่ไว้ใจได้ทำคดีนี้
โอ้โหบอกว่าสองพฤษภาคมนี้ไปหามาก่อนแล้วนะครับ ค่ะ
จากนี้ยังบอกว่าครอบครัวของพลเมืองดีเคยถูกกลุ่มผู้มีอิทธิพลกลุ่มนี้รังแก่
และชี้เบาะแสว่าคนต้นเรื่องชื่อบังฟิศ และกิบหลีที่เป็นพี่ชายบังฟิศ ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ท่านผู้ชมจำชื่อกิบหลีไว้ก่อนนะฮะ
พี่ชายบังฟิศค่ะข้อมูลจากเฟซบุ๊กนี้ยังบอกว่าบ้านเนี่ย
เปิดร้านรับซื้อขี้ยางบังหน้า แล้วได้ฆ่าเสียสุชาติเมื่อกลางดึกสามพฤษภาคม
โดยใช้อาวุธปืนยิงเสียสุชาติแล้วเอาศพไปฝังดิน
ส่วนรถเก๋งถูกเผาแล้วเอาไปฝังเหมือนกันแต่ว่าพลเมืองดีคนนี้
ไม่ยอมเปิดเผยตัวตนนะครับไม่ขอเปิดเผยตัวตนนี่นะฮะ
นี่เป็นข้อมูลจากแชทลับนะครับเสือหยบคนลาว ทีมข่าวของเรานะครับ
ได้คุยกับลูกสาวของเสียสุชาติที่วันนี้ไปให้ปากคำ
ให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมนะครับ เล่าความรู้สึกขณะออกตามหาพ่อนะครับ
แล้วก็มีข้อความจากคนคนนี้เสือหยบคนลาวมาแจ้งเบาะแสของพ่อ
เธอบอกว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าคนส่งมาป่วน ค่ะ
แต่พอเช็คโปรไฟล์เฟซบุ๊กพบว่าเป็นบัญชีที่เพิ่งสร้างใหม่
แล้วไม่มีเพื่อนในเฟซบุ๊กเลย อืมคือสร้างมาแบบเดี๋ยวนั้นเลยอะ
คือถ้าคนโทรมาป่วนมันต้องมีเพื่อนในเฟซบุ๊คบ้างนะ
อย่างน้อยต้องมีบ้างเล็กเล็กน้อยน้อย ก็เลยหารือกันในครอบครัว
แล้วเอาข้อมูลไปบอกตำรวจ แล้วตำรวจก็ไปค้นตามจุดต่าง ค่ะ

โมงกว่าได้แล้วก็มีการแชทมาหาหนูตอนบ่ายสอง
เหมือนสร้างเป็นใหม่ที่พี่จะแชทมา ใช่ค่ะคือก่อนที่หนูจะเข้าไปคุยหนูเช็คเช็คก่อน

พิมพ์พิมพ์มาเลย ใช่ ให้รายละเอียดมาเยอะ
ใช่ค่ะเหมือนพิมพ์รายละเอียดทุกอย่างมาเลย
อย่างนั้นเหตุการณ์เป็นแบบนี้นี้นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ดีๆเขาทักมาหมอเลยว่าพ่อหนูตายแล้ว

ปั่นกระแสหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ

มาแจ้งความแล้วก็ให้เขาเช็คว่าเขาคือใครอะไรอย่างนี้

ไม่รู้ว่าพ่อมีปัญหากับใครบ้างนะครับ

เคยโดนข่มขู่เคยถูกตั้งค่าหัวมาแล้ว
แต่ครั้งนี้เนี่ยให้น้ำหนักไปที่เรื่องการทวงหนี้

ส่วนคนร้ายลงมืออย่างโหดเยี่ยมมาก
คือเธอบอกว่าเหมือนที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้
คือถ้าจะโกรธแค้นกันจากการทวงหนี้อย่างเดียว

ส่วนเรื่องยาเสพติดยืนยันว่าปัจจุบันพ่อไม่ได้ยุ่งเกี่ยวนะ
มั่นใจว่ายาเสพติดไม่ใช่ชนวนเหตุ

ก็คือน่าจะ ทวงหนี้ก่อนค่ะทวงหนี้ค่ะแล้วก็เหมือนมัน เหมือนหนูว่ามันไม่
ธรรมดา อาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยว
มีใครรู้เห็นหรือว่ามีใครร่วมด้วย

มึงทำกูก็ได้ผลประโยชน์หรือเปล่าอันนั้นหนูไม่รู้ค่ะใช่
แต่หนูเชื่อว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวแต่อาจจะ เรื่องนี้เป็นหลักแต่มี ใช่หลายๆเรื่อง มีเรื่องอื่น

จำได้ไหมคะว่าตอนสิบโมงห้าสิบแปดนาทีเนี่ย
เราเห็นภาพกล้องวงจรปิดจาก

เนี่ยค่ะ ที่ จะเห็นเสียสุชาติอะอ่าตรงนี้ นะฮะ
เดินคุยโทรศัพท์กับใครไม่รู้อยู่ชั่วโมงนึง

เรามีคลิปภาพกล้องวงจรปิดต่อเนื่องจากเวลานี้ ครับ

ขับรถมาหาช่างใหม่แต่ช่างใหม่ไม่อยู่ใช่ไหมคะ
คือตั้งใจว่าจะไปทวงเงินอาจจะอาจจะไปกับช่างใหม่

หรือยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าไปหาช่างใหม่ที่อู่ซ่อมรถซึ่งเป็นบ้านแล้วเนี่ย

เดินคุยกับใครไม่รู้จนกระทั่งสิบเอ็ดโมงสี่สิบหกนาที
มีเส้นทางให้เห็นเลยว่าเสียสุชาติขับรถไปไหนบ้าง
ก่อนที่จะไปทวงหนี้ที่บ้านบังฟิศนี่ค่ะ
เห็นรถเสียสุชาติเนี่ยขับออกมาเลยตามถนนเนี่ยนะคะที่แยกนาไทย

โมงสี่สิบหกนาทีเนี่ยผ่านแยกสายไทย
โมงสี่สิบเก้านาทีผ่านแยกนาไทย
โมงห้าสิบเอ็ดนาทีผ่านแยกช่องพลีนะคะ
แล้วก็สิบเอ็ดโมงห้าสิบสี่นาทีผ่านเทปาล์มน้ำมัน

คือหลายคนบอกว่านี่คือเส้นทางแบบ
เดินทางไปเสียชีวิตของเสียสุชาติเลยนะ
จะถูกฝังอยู่ในหลุมที่อยู่ห่างจากบ้านบังฟิศประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรนะคะ ครับ
ถนนที่เสียสุชาติใช้เนี่ยคือถนนกระบี่เขาทองในพื้นที่ตำบลอ่าวนาง
หลังจากที่สิบเอ็ดโมงห้าสิบสี่นาทีผ่านไปแล้ว
เนี่ยคือหลังจากนั้นไม่รู้แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านบังฟิศมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
แต่ที่เรารู้ก็คือว่าซากรถเสียสุชาติถูกฝังอยู่ห่างจากบ้านบังฟิศสองร้อยเมตร
จุดพบปลอกกระสุนปืนอยู่ห่างจากจุดพบรถแปดร้อยเมตร
และจุดที่พบศพอยู่ห่างจากจุดพบรถเจ็ดร้อยเมตร
เราได้คุยกับชุดสืบสวนด้วยนะคะชุดสืบสวนให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้ค่ะ
เสียสุชาติเนี่ยไม่ได้ไปบ้านบังฟิศแค่รอบเดียวนะ
ไปสองรอบนะคะอ่ารอบแรกเนี่ยขับเข้าไปแล้วขับกลับออกมา
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครยืนยันได้ว่าเสียสุชาติเข้าไปเจอใครหรือได้พูดคุยอะไรกับใครหรือเปล่า
ส่วนรอบสองขับกลับเข้าไปอีกครั้งช่วงบ่ายรอบนี้แหละค่ะหายไปเลยเข้าไปแล้วไม่ได้ออกมาอีก
ก็เหมือนที่ภรรยาของเสียสุชาติบอกกับเราเมื่อสักครู่นี้ ใช่ไหมฮะ ค่ะ
ว่าพอไปแล้วไม่เจอแล้วก็อาจจะโมโห ก็เลยบอก กับทางที่บ้านของบังฟิศ
สุดท้ายเนี่ยก็เกิดเรื่องขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าผู้ต้องสงสัยคนสำคัญก็คือบังฟิศ
ซึ่งตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอแต่ตำรวจคาดว่าต้องมีผู้ร่วมขบวนการและล่าสุด
จังหวัดกระบี่อนุมัติหมายจับ สามคนนี้นะครับหลังจากสอบปากคำพยานพบว่าทั้งสามคน
มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของนายสุชาติ สามคนนี้ นายสุริยาเริงสมุทร
หรือว่าบังฟิศอายุสามสิบเอ็ดปี นายสุวิทย์เริงสมุทรอายุยี่สิบห้าเป็นน้องชาย
และนายสุรชัยเริงสมุทรอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นพี่ชายนะฮะ
นายสุรชัยก็คือกิบหลี ที่เฟซบุ๊กที่เขาส่งข้อความมาหาลูกสาวเสียสุชาติเนี่ย
เอ่ยชื่อนี้ไว้ด้วย นี่นะครับสามคนนี้นะครับสามคนพี่น้องนะฮะ ค่ะ
ถูกออกหมายจับทั้งสามคนเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
แล้วก็เรื่องของ การมีอาวุธนะทั้งปืนนะครับหรือการพกพาปืนการยิงปืนนะครับ
ร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ด้วย
คาดว่าทั้งสามคนเนี่ยตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะหลบหนีออกจากพื้นที่กระบี่ไปแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวต้องเร่งตามตัวต่อเพราะว่าตอนที่เสียสุชาติหายตัวไปเนี่ย
มันสามพฤษภาคม วันนี้ผ่านมาเนี่ยจนถึงวันนี้ โอ้โห ใช่ค่ะ
สิบสี่พฤษภาคมก็สิบเอ็ดวันแล้วนะคะ คาดว่าคงไม่กบดานอยู่แถวพื้นที่แล้ว
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของบังฟิศเลยครับที่พื้นที่บ้านหนองแบก
บนหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ
ลงพื้นที่ไปบ้านบังฟิศเนี่ยคือเปิดเป็นร้านรับซื้อยาง

ไม่มีใครอยู่เลยนะคะแล้วก็นี่ค่ะที่ประตูมีกุญแจคล้องล็อกเอาไว้
เขียนติดป้ายหน้าร้านไว้ว่าปิดร้านสามวัน
เมื่อวานพ่อบังฟิศเนี่ยตำรวจเชิญตัวพ่อบังฟิศไปสอบปากคำทั้งคืน
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะฮะ กุญแจนี่ล็อกเลย
ล็อกเลยเนี่ยแล้วก็บอกเนี่ยหยุดทำการสามวัน
เราไปถามคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงชาวบ้านนะคะ
เขาบอกว่าอุ้ยไม่เห็นบังฟิศกับภรรยาอยู่บ้านหลายวันแล้วนะ
ก็ไม่รู้ตั้งแต่วันไหนแต่ไม่อยู่หลายวันแล้วครับ
ทีมข่าวบอกอ้าวไม่เจอไม่เป็นไรไปบ้านพ่อบังฟิศก็ได้
อ่าคุณสุชาดาเดินทางต่อนะคะจากบ้านบังฟิศเนี่ยหนึ่งกิโลเมตร
ไปบ้านพ่อของบังฟิศค่ะก็พยายามจะตะโกนเรียกคนในบ้าน
ลักษณะก็คือไม่ได้ปิดนะมีเสื้อผ้าตากผ้าอยู่นะ
แต่เงียบคุณสุชาดาก็พยายามตะโกนตะโกนเรียกว่ามีใครอยู่บ้านไหม
นี่ค่ะ คือมีรองเท้าวางอยู่หน้าบ้าน
เหมือนมีคนอยู่แต่ไม่มีเสียงตอบรับเลย
เราก็พยายามขออนุญาตก่อนอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะดูว่าจะมีใครอยู่ไหม

คุณพ่อคุณพ่ออยู่บ้านไหมจ๊ะ
เนี่ยค่ะคุณสุชาดาไม่เจอใครเลยแต่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นตอนที่เดินเข้าไป
เนี่ยค่ะมีรองเท้าจอดอยู่คู่หนึ่งเห็นไหมคะ
รองเท้าคู่หนึ่งมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
แล้วก็มีราวตากผ้าที่มีเสื้อผ้าตากอยู่ด้วย
แต่ตะโกนเรียกไปไม่มีใครตอบรับไม่เป็นไรคุณสุชาดาไปต่อ
ครับไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าเออปกติบังฟิศเขาไม่ได้อยู่บ้านนี้นะ
บ้านนี้เนี่ยบ้านพ่อเขาส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาอยู่ที่นี่มานานแล้ว
เขาก็เห็นบังฟิศมาตั้งแต่เด็กเท่าที่เขารู้จักมาครับ
ฟิศเป็นคนร่าเริงนะพูดจาดีไม่ได้มีท่าทีเป็นคนโหดเยี่ยมอะไรเลย
แต่เอาตรงว่าก็ไม่ได้สนิทกับบังฟิศขนาดนั้นไม่ได้คลุกคลีกัน
ยอมรับด้วยว่าบังฟิศมีคดีฆ่าคนตายติดตัว ทีมข่าวก็เลยเปิดภาพผู้ต้องหาอีกสองคนที่โดนออกหมายจับ
ก็คือพี่ชายกิบหลีแล้วก็น้องชายของบังฟิศให้กับเพื่อนบ้านคนนี้ดู
ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักตัวน้องชายแต่รู้จักกิบหลีคือพี่ชายของบังฟิศ อ่า
อันนี้คือเอาเอาที่เพื่อนบ้านพูดนะดิฉันไม่ได้พูดเองนะขอบอกก่อนนะ
เพื่อนบ้านบอกว่า คือถ้าดูลักษณะภายนอกเหมือนโจรเลย นี่พูดถึงกิบหลีนะ
เพื่อนบ้านบอกลักษณะภายนอกดูเหมือนโจรเลยแต่เขาเป็นคนพูดจาดี
ส่วนคนน้องเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้จักอาจจะเป็นญาติบังฟิศหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นนามสกุลเดียวกันเคยเจอแค่กิบหลีคนเดียว
ทีนี้คุณสุชาดาก็เลยถามว่าประเด็นเรื่องที่บังฟิศกับเสียสุชาติมีปัญหาเรื่องทวงเงินกันเนี่ย

เขาบอกเขาไม่เคยได้ยินนะคะไม่รู้รายละเอียด
ส่วนใหญ่เนี่ยเขามีปัญหาคุยอะไรกันเขาไปเจอกันที่อื่น

แล้ววันที่เสียสุชาติมาทวงเงินกับพ่อบังฟิศเนี่ยเขาก็ไม่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีการทะเลาะกันรุนแรงมีการขู่กันแจ้งตำรวจกันอะไรจริงหรือเปล่า

ที่ผ่านมามันก็เคยมีกาดีมาแล้วกันเลยครับ
ที่มาถามเพราะว่าเห็นชาวบ้านเขาบอกว่าเขาชอบมีพฤติกรรมกลางถือปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะมาถามคนแถวนี้ว่ามันจริงไหม
แล้วที่บ้านแกทำค้ายาเสพติดค้าอาวุธสงครามจริงไหม โอ้
ผมก็ไม่รู้ เออ ก็ถ้าทำจริงพวกเราก็น่าจะรู้ ครับ อืมแต่เราไม่เคยเห็น ครับไม่เคยเห็นครับคนนี้

ชีวิต ก็ว่า
ไม่ทราบกับคนนี้ อันนี้ อ่ายังไงบ้าง

เมื่อวานตำรวจก็ไปสอบปากคำทั้งคืนอยู่นะครับ

ฟิศกับภรรยาชาวบ้านบอกว่าก็ไม่เห็นมาหลายวันแล้วล่ะ

ไปตรวจสอบพื้นที่บ้านบังฟิศ แล้วไปดูในระแวกพื้นที่ด้วยท่านผู้ ค่ะ
รถกระบะคันนี้ฮะนี่คือรถของบังฟิศ ค่ะ
ที่สำคัญก็คือมันมีรอยคราบเลือดอยู่
นี่ถูกจอดทิ้งเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
ห่างจากบ้านเนี่ยสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เป็นพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันนะครับ
หมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพานแปดหกแปดศูนย์กระบี่นะฮะ จอดอยู่ใกล้บ้านกับบังฟิศเลยนะฮะ
รถบังฟิศนะครับ ห่างสักร้อยเมตรพบว่ามีคราบสีแดงคล้ายกับเลือดอยู่ข้างกระบะ
ที่ท้ายกระบะมันมีคราบสี เนี่ยฮะสีคล้ายกับดินในสวนยางจุดที่เจอ รถแล้วก็เสียสุชาติด้วย
ค่ะ ส่วนที่กระจกหน้ามีคราบสีแดงเข้มคล้ายคราบเลือดติดอยู่หยดสองหยด
เจ้าหน้าที่ก็เลยลากไปไว้ที่สพอ่าวนางก่อนนะครับเพื่อให้ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
ค่ะ รถของเสียสุชาติก็ถูกนำมาเก็บตรวจสอบไว้ที่นี่เหมือนกัน
ส่วนนี้คือรถกระบะของบังฟิศนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ
เจ้าหน้าที่วันนี้ก็ไปตรวจซากรถยนต์ของเสียสุชาติด้วยเช่นกันนะครับ
นี่ฮะ คือถูกเผาด้วยไง ถูกเผาด้วย ค่ะ ไหนจะดินที่ถูกกลบลงไปอีก
ก็ตั้งแต่สามพฤษภามาถึงที่เจอเมื่อวานนี้ก็สิบสอง สิบ นะสิบวัน สิบเอ็ดวันอืม
สิบกว่าวันได้นี่ฮะก็ต้องมาตรวจเรื่องของร่องรอยต่าง
แน่นอนแล้วว่าเสียสุชาติเนี่ยเสียชีวิตแล้วแต่ว่าบังฟิศเนี่ยยังหาไม่เจอ ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนะคะก็เร่งสอบปากคำพยานปากสำคัญ
เมื่อคืนนี้สอบทั้งคืนเลยนะคะสอบทางฝั่งของผู้เสียหายไปแล้วห้าปาก
สอบทางฝั่งฝ่ายญาติผู้ต้องหาอีกสี่ปากคนที่โดนสอบหนักเลยจริงจริงก็คือ
นายสุจินเริงสมุทรนะคะก็คือพ่อของบังฟิศ
แล้วก็นางสาวจีนัดดาเริงสมุทรภรรยาของบังฟิศครับ
สองคนนี้เนี่ยสอบแยกนะคะแต่โดนเค้นสอบนานเป็นสิบชั่วโมงเลยค่ะ
รวมถึงตำรวจยังตามตัวคนขับรถแบ็คโฮที่เขายอมรับแล้วว่าเขาเนี่ย
ถูกว่าจ้างจากบังฟิศรับเงินมา สองพัน บาทเพื่อขุดหลุมที่สวนปาล์ม
ในการฝังรถของเสียสุชาติจริงจริงโดยการสอบปากคำอย่างหนักหน่วงเนี่ยแหละค่ะ
พยานสำคัญหลายหลายคนนี่แหละทำให้ตำรวจเนี่ย
สามารถรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับผู้ต้องหาก็คือบังฟิศ
แล้วก็กิบหลีพี่ชายแล้วก็น้องชายอีกคนนึงนะคะครับสำหรับศพของเสียสุชาติค่ะ
ถูกส่งไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานี
เบื้องต้น พบว่ามีบาดแผลถูกกระสุนยิงเข้าขมับซ้ายหนึ่งแผล
แล้วก็ที่ชายโครงด้านซ้ายอีกหนึ่งแผลนะคะแต่ไม่พบหัวกระสุนในร่างกายค่ะ
ก็ชนะสูตรเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วคาดว่าน่าจะสามารถให้ญาติเนี่ย
รับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาได้ในวันพรุ่งนี้ ครับ
วันนี้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตรไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ที่สภอ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับ
เพราะถือว่าเป็นคดีอุกชกันสะเทือนขวัญนะฮะก็เรียกประชุมชุดสืบสวน
พนักงานสอบสวนด้วยชุดพิสูจน์หลักฐานด้วย ใช้เวลาประชุมอยู่ สองชั่วโมงกว่าได้นะครับ
พลตำรวจเอกสุชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปมาก
ตำรวจมีพยานหลักฐานมากพอที่จะรู้ตัวผู้กระทำผิด แล้วก็จะออกหมายจับผู้ต้องหากลุ่มแรกนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับสามคนนะครับ ค่ะ เป็นผู้ที่ร่วมกันก่อเหตุนะครับ
ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยรองพบตรบอกว่าน่าจะมีมากถึงเจ็ดคนนะฮะ ค่ะ
ตอนนี้สารอนุมัติหมายจับมาแล้วสามก็เป็นไปตามที่ครอบครัวผู้เสียชีวิต
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะครับท่านผู้ชมครับตำรวจก็ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
วางแผนกันมาเป็นอย่างดี ส่วนประเด็นการก่อเหตุเบื้องต้นเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินที่ทั้งสองฝ่าย
ยืมเงินกันแล้วก็ติดหนี้กันแต่ต้องสืบสวนต่อไปว่าเงินจำนวนนี้ มันจะเชื่อมโยง
หรือว่าได้มาจากธุรกิจอะไรเรื่องที่ดิน ค่ะ
เรื่องธุรกิจทั่วไป หรือเรื่องของธุรกิจสีดำหรือว่ายาเสพติด อืมค่ะ
พฤติการของคนร้ายกลุ่มนี้ใช้ปืนยิงนายสุชาติ
แล้วเอาศพไปฝังดินเพราะพบบาดแผลถูกยิงเข้าที่ศีรษะและชายโครง
แล้วยังมีปลอกกระสุนปืนตกในที่เกิดเหตุด้วยซึ่งต้องเอาไปตรวจสอบว่าเป็นปลอกกระสุนปืนที่คนร้ายเนี่ย
ใช้ยิงผู้เสียชีวิตหรือไม่ ส่วนรถยนต์ที่ถูกฝังพนักงานสอบสวนยืนยันนะครับ
ว่าเป็นของผู้ตายจริงแต่มันก็ต้องรอการตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานอย่างชัดเจน
ตามขั้นตอนของคดีเพื่อพิสูจน์ทราบอย่างชัดเจนด้วยตอนนี้ตำรวจก็นำรถเนี่ยมาเก็บเอาไว้แล้วนะครับ
พยานบางส่วนเนี่ยสอบปากคำจนทราบว่าผู้ต้องหาขุดหลุมจริง
แต่ยังไม่มีใครเห็นว่าใครเป็นคนขับรถลงไป หรือเคลื่อนย้ายรถลงไปด้วยวิธีอะไร
เดี๋ยวก็ต้องรอให้จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วก็มาสอบปากคำมาขยายผลกัน
นี่นะฮะความคืบหน้าในวันนี้นะครับค่ะคือที่แน่นอนเนี่ยก็คือ
คนขับรถแบ็คโฮเนี่ยนะฮะ มาขุดหลุมแล้วบอกว่าจ้างให้ขุดเพื่อจะฝังศพวัวสองพันบาท
แต่ตำรวจบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องขยายผลต่อแล้วว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
แต่ว่าการขุดหลุมตรงนั้นเนี่ยก็ยังไม่ เขาไม่ได้เห็นในในเรื่องการนำรถลงไป ไปฝังนะครับ

แต่ว่าที่มาของเงินนี้ จะเกี่ยวข้อง กับการทำธุรกิจอะไร
เรายังต้องหาข้อได้จริงเพิ่มเติมให้ชัดเจนก่อน

ถ้าในข้อกฎหมายคือการฆ่าโดยการไตร่ตรองไว้ก่อน เท่ากับว่าตอนนี้ก็คือตามตัวผู้ต้องหาที่ก่อ